มาดูเรื่องของผลกระทบในเรื่องของคดีบริษัทไร้ส้ม
ทำให้พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เจ้าของผู้ผลิตสินค้าที่เคยซื้อโฆษณาของช่องสามหลายราย
ก็เคยถอดการสนับสนุนรายการไป
เนื่องจากว่ามีผลกระทบเรื่องของความไม่สุจริต
แต่ว่าตอนนี้เจ้าของสินค้าหลายรายก็เริ่มทยอยกลับมาซื้อโฆษณาช่องสามแล้ว
หลังจากที่นายสรยุทธสุทัศนจินดาประกาศยุติหน้าที่พิธีกร
แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นก็ยังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ
โดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติและหน่วยงานภาครัฐ
นางสุภานีเดชาบูรณานนท์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทออมนิคอมมีเดียกรุ๊ป

หลังนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังของสถานีโทรทัศน์ช่องสาม

เจ้าของสินค้าก็เริ่มกลับมาซื้อโฆษณาบ้างแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังรอดูสถานการณ์ค่ะ
โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นแบรนด์อินเตอร์
และบริษัทที่เข้าร่วมภาคีต่อต้านคอรัปชัน
ยังไม่แจ้งเข้ามาว่าจะซื้อเวลาโฆษณาต่อหรือเปล่า
ทางด้านนายชัยประนินวิสุทธิผล
เปิดเผยว่าช่วงสองวันแรกหลังที่สารมีคำพิพากษา
มีลูกค้าที่ซื้อสื่อช่องสามโทรศัพท์มาสอบถาม

แต่ก็ต้องติดตามต่อไปว่าผู้ที่จะเข้ามา
ดำเนินรายการแทนจะรักษาเรตติ้งไว้ได้หรือเปล่า

เวลาซื้อโฆษณาก็จะดูจากเรตติ้งเป็นหลัก
ส่วนทางด้านนางกณิตเมืองกระจ่าง
หนึ่งในบริษัทที่ระงับโฆษณาในช่องสามทั้งหมดบอกว่า
ยังไม่มีคำสั่งว่าจะกลับมาลงโฆษณาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ที่แจ้งว่าบริษัทยังไม่มีนโยบายกลับไปซื้อโฆษณา
แม้ว่าจะเปลี่ยนตัวพิธีกรแล้ว
ส่วนหน่วยงานภาครัฐอย่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
กระทรวงพาณิชย์ยังคงถอนโฆษณาจากช่องสามทั้งหมด
ซึ่งก็นี่เป็นองค์กรหน่วยงานภาครัฐนะคะ

พูดถึงเรตติ้งรายการเรื่องเล่าเช้านี้

พบว่าเรตติ้งก็ลดลงเรื่อย
จากเรตติ้งอยู่ในระดับ สองจุดสามห้าสอง วันที่ หนึ่ง มีนาคม
ก็ลงมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปดสาม ในวันที่ สอง มีนาคม
แล้วก็ลงมาเหลือ สองจุดหนึ่งหนึ่งสาม ในวันที่ สาม มีนาคมนะคะ
จริงแล้วตัวเลขก็สวิงขึ้นลงอยู่นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนรอดูว่าคุณสรยุทธ์จะกลับมาไหม
หลังจากสารคำมีพิพากษานะคะ
ซึ่งทางด้านผู้จัดการประชาสัมพันธ์ช่อง สาม
ก็บอกว่าให้คุณกุ๊กกับคุณไบร์ทเนี่ยนะคะ
อ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ไปก่อน
รวมถึงยกเลิกรายการเจาะข่าวเด่นในช่วงเย็น
โดยเพิ่มเวลาเป็นรายการข่าวแทนนั่นเอง
ส่วนที่ผมเปิดประเด็นไปในตอนต้นรายการเรื่องของคุณโกติ
ที่โพสต์อินสตาแกรมภาพข้อความถึงจะแสนดีอย่างไร
ถ้าไม่ใช่พวกตัวมันก็ว่าช่วยอยู่ดีอะไรเนี่ยนะประมาณนี้
ปรากฏว่าเรื่องนี้คุณโกติบอกขอชี้แจงนะครับ
ทำไมผมถึงโพสต์ถึงลงรูปนั้นบอกว่า
พูดแบบนี้ฟังนะคือผมมีปัญหาด้านงานของผมอยู่

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ยุทธ์เลย
พี่นักข่าวครับช่วยแก้ให้หนูด้วยนะ
ถามตรงนะสารเขาตัดสินมาแล้วจะให้หนูทำอะไรได้

อย่าโยงนะฮะก็เป็นความคิดความเห็น
ช่วงนี้มีการออกมาแสงความคิดความเห็นเยอะ

เป็นภาพเดิมอยู่เป็นภาพล่าสุดที่ลง
ภาพของการทำงานของคุณกุ๊กกับน้องไบร์ท
ในการทำหน้าที่ของเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ